พอดูแล้วคิดว่าเขาเป็นคนยังไง
เขาไม่ได้มีจริตผู้ชายแบบที่เราชอบ

เขาก็ใส่แบรนด์เนมแล้วก็อะไรก็ตาม

ไม่ทำบาร์โฮสก็คงทำโชว์อะไรบางอย่าง
เป็นอาชีพบางอย่างของเขาที่ต้องต้องมีตัวตน
เหมือนคอยอัปเดตตัวเองในสังคมขึ้นมา
ให้คนรู้ว่ากูยังมีชีวิตอยู่นะมึง

จมูกแหลมมากหน้าพุ่งมากหน้ามะม่วง

มันไม่ได้มันไม่มีคำว่าหล่อในหัวเราเลยอะ

รู้จักกับรัชดา หงส์ประสิทธิ์

ก่อนและหลังการทำศัลยกรรมของตัวเอง

การเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูดีขึ้น
เป็นสิทธิที่ทุกคนมีได้
เขาจึงพร้อมที่จะแชร์ความจริงออกมา
ว่าการทำศัลยกรรมใบหน้ามามากกว่า ยี่สิบ ครั้ง
จมูก ตา หน้าผาก คาง
เรียกว่าแทบจะทุกพื้นที่บนใบหน้า

กับค่าใช้จ่ายหลักแสนที่เขาลงทุน

เขาก็ได้รับงานแสดงมากขึ้น
พยายามทำให้ตัวเองดูดีขึ้น

เรายอมรับว่าทำเราเรานับถือเขามากเลยนะ
ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องน่าอาย

กูมีตังค์กูก็จะทำมีปัญหาอะไรไหม
บอกเองยังดีกว่าโดนเพื่อนเอามาแกล้งเนาะ
กูแบบกูฆ่าตัวเองดีกว่าให้คนอื่นฆ่า
ต้องมีสติที่จะเตือนตัวเองทุกครั้งว่า

ที่จะลงอะไรแบบ

ต้องไปทำบ้างแล้วว่าจะได้สวย